เอาคุณผู้ชมคะ พักเรื่องเครียดๆกันหน่อย ครับ
หิวยังจ๊ะ มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวพาไปกิน หิวแล้ว
วันนี้เที่ยงกินฟินเที่ยวทั่วไทยค่ะ ครับ
จะพาคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยว่า วันนี้มีเรื่องของข้าวขาหมูมาฝากด้วยนะคะ
อะเดี๋ยวติดตามหน่อยข้าวขาหมูที่นี่เขาบอกว่า
แทบจะละลายในปากเลยที เดียวค่ะ นี่นี่นี่นี่ไปที่ไหนบางคนบอกอุ๊ย ครับ
ข้าวขาหมูมันเลี่ยนป่ะอะร้านนี้รับรองทานแล้วไม่เลี่ยน
คุณต้องขอต่อชามที่สองค่ะอะอันนี้นะคะไปดูกันที่ร้านขาหมูโกเฮงกันหน่อย
เขาบอกว่าร้านนี้เขามีสูตรลับนะคะจากรุ่นคุณยายเลย
ตุ๋นขาหมูด้วยเตาถ่านนานแบบโอ้โหห้าถึงหกชั่วโมงนะ
แล้วเขาก็ไม่ได้ใส่เครื่องพะโล้อย่างที่เราเคยเห็น ก็เลยทำให้รสชาติเนี่ยมันแตกต่างจากสูตรขาหมูทั่วไปค่ะ
หมูที่ได้นุ่มเขาบอกว่าแค่คุณเอาลิ้นบี้บี้เอาเนี่ยมันก็ละลายในปาก
ไม่ต้องเคี้ยวเลยนะวัตถุดิบสดใหม่ค่ะซื้อแบบวันต่อวัน
อันนี้ถือเป็นเจ้าแรกของเมืองกาลที่ขายถูกขนาดนี้
ทำไมยี่สิบบาทเองคุณแล้วให้เยอะด้วยนะเนี่ย โอ้โหคุณดูคุณดู

โอ๊ยไม่ไหวแล้วเอาอย่างนี้เขาบอกว่าขายถูกแบบนี้ครับ
เพราะอยากจะช่วยเหลือคนที่มีรายได้น้อย
จะได้เข้าถึงอาหารรสเด็ดอร่อย
ร้านขาหมูโกเฮงอยู่ที่ไหนอะบอกเลย
อยู่ที่กลางซอยปรายศนีย์ที่ถนนแสงชูโต

เขาเปิดขายทุกวันตั้งแต่ตีห้าเป็นต้นไป
ใครอยากไปลองชิมผ่านไปลองดูละกันค่ะ
อยากกินบะหมี่ขาหมูเลยนะฮะ
บาทเขาเขียนป้ายตัวโตไว้เลยนะฮะ
จากขาหมูแล้วถ้าใครอยากกินแคบหมู

นี่จะพาไปกินแคบหมูไปที่อ่างทองฮะ

นี่เลยนี่คุณป้าเคี้ยวให้ดูเลยนะฮะ

ตำบลเทวราชอำเภอชายโยจังหวัดอ่างทองฮะ
รวมกลุ่มกันทำแคบหมูครับ
ใช้ชื่อแบรนด์ว่าแคบหมูบ้านลาว
หมูที่นี่คุณป้าบอกโอ้โหยืนยันเลยหลานเอ้ย
กรอบทั้งฟูพองทั้งชิ้น
ไม่เหม็นหืนไม่เหนียวหนึบหนับต้องยกนิ้วให้

แม้แต่สวอย่างพวกเราสวผู้สูงอายุอย่างพวกเราเนี่ย

แม้ว่าฟันพวกเราจะเหลือไม่ครบ

ดังนั้นโอ้โหวัยรุ่นอย่างพวกหนูเนี่ยเด็ก

วิธีทำซึ่งเป็นวิถีของชุมชน

นำหนังหมูมาต้มใส่กับน้ำมันด้วยไฟอ่อน
หนังหมูแตกแล้วก็นำมาทอดไฟแรงอีกรอบ
หนังหมูพองตัวตักลงพัก

พักให้เสด็จน้ำมันแล้วให้มันกรอบค้างไว้แบบนี้

ถุงละ หนึ่ง ขีด ราคาเนี่ยห้าสิบ บาท หรือว่ากิโลกรัมละ ห้าร้อย บาท
ใครสนใจนะอยากมีอาชีพ

กลุ่มแม่บ้านหมู่หนึ่งตำบลเทวราชอำเภอชายโยจังหวัดอ่างทอง

จากไปศึกษาเรื่องอาชีพวิถีชุมชนแล้ว
ก็สามารถที่จะอุดหนุนแคบหมูน่ากินน่ากินแบบนี้ได้นะฮะ

เจ็ด หก เอาเคี้ยวให้ดูอีกทีนี่
ป้าบอกฟันป้าก็ไม่ครบหรอกแต่มันละลายในปากจริงไอ้หลานเอ้ย
ก็ดูท่าทางมันน่าจะกรอบจริงอะนะคะ
ครับ คุณผู้ชมคะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวพาไปดูเรื่องแปลกกันหน่อยก็แล้วกัน
อันนี้ของกินแล้วเขาบอกว่าเรื่องนี้มันแปลกแต่จริง
เป็นเรื่องของอีกาตัวนึงมันหลงฝูงคุณ
แล้วมาขออยู่กับยายเนี่ย

ใช่ค่ะ อันนี้คือคุณยายส้มเช้านะคะ เดชพดุงหรือว่ายายใจ
ยายอายุแปดสิบสามแล้วยายอาศัยอยู่ที่นะคะตำบลท่าคาด
ที่ค่ายบางรจันทร์สิงห์บุรีละค่ะ
ยายตั้งชื่ออีกาตัวนี้ว่าเจ้าทองดำ
มันเป็นอีกาเพศผู้นะคะอายุสักประมาณปีเศษค่ะ
บินหลงฝูงมายายบอกมันมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์แล้วนะ
แล้วยายไปไหนมันก็ตาม
ถ้ามันรู้ว่ายายจะเดินออกนอกบ้าน
เจ้าทองดำเนี่ยมันจะบินตามเลยแล้วทำยังไงรู้ไหม
มันจะจิกแขนจิกขาให้ยายกลับบ้าน
บางครั้งค่ะมันก็บินไปคาบอาหารมาเกาะที่บ่าคุณยาย
แล้วเอาปากไปไซส์ที่ปากยายด้วยนะ
คล้ายกับเหมือนจะเอาอาหารมาป้อนให้ยายกิน
แล้วยายบอกต่อนะคะบอกว่าเวลายายป่วย
ทองดำเขาจะบินมานอนเฝ้าอยู่บนขื่อหน้าบ้าน
ยายเองก็แปลกใจนะโอ้ในชีวิตยาย
ไม่เคยเลี้ยงอีกาตัวนี้เลยนะ
ยายเลยคิดแบบนี้ย้อนไปถึงอดีต
ยายบอกยายเคยเสียลูกไปคนนึงตอนยายอายุสิบเก้า
ยายก็เลยถามว่าเนี่ยใช่ลูกสาวยายที่ชื่อโหน่งหรือเปล่า
กับชาติมาเกิดใช่ไหมปรากฏว่าอีกามันตอบว่าใช่
อันนี้ยายเล่านะคุณผู้ชมยายถาม สามถึงห้า ครั้ง
เหมือนมันทำเสียงอย่างนี้เหรอ ประมาณ

หรือเปล่าเอออย่างนี้เหรอ ใช่คงจะอย่างนั้นแหละค่ะ
ตอนนักข่าวไปถ่ายนะมันยังไม่มีเสียงไงคุณ

แล้วยายก็เลยต้องเลี้ยงเอาไว้แบบนี้เลย

นี่คือช่วงเที่ยงกินฟินเที่ยวทั่วไทยนะฮะ
เอาข่าวสีสันมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนะครับ